ต่อไปนี้เนี่ยอยากเล่าให้ฟังจังเลย
เป็นการรวมเศรษฐีเศรษฐินีรวมว่าที่

ที่แรกที่จังหวัดเชียงรายค่ะ
ถูก สามสิบ ล้านบาทนะคะ
นี่ผู้โชคดีคือนายวิทยา

ใช่ค่ะก็นำสลากกินแบ่งรัฐบาลห้าใบ

ถูกรางวัลที่หนึ่ง สามสิบ ล้าน
นำไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
แล้วก็บอกว่าคืนก่อนวันที่ สิบหก ธันวาคมเนี่ย

แล้วแม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่ซื้อประจำเนี่ย

จริงเนี่ยคุณวิทยาเขาชอบเลขเก้าหก
ทีนี้พอเห็นว่ามีอยู่ห้าใบ
ก็บอกแม่ค้าเหมาหมดเลย
ส่วนเงินรางวัลที่ได้เนี่ยนะคะ
ก็จะนำไปใช้หนี้แล้วก็จะไปลงทุนธุรกิจเพิ่ม
รวมถึงจะแบ่งเงินไปทำบุญด้วยนะคะ
โอ้โหรับโชคใหญ่สามสิบล้านบาท
สำหรับเสียเจ้าของเต้นรถมือ๒
ตอนนี้ก็เป็นเศรษฐีเจ้าของเต้นรถมือสอง

เราไปดูที่บุรีรำกันบ้าง
บุรีรำก็มีผู้ที่ถูกรางวัลนะครับ
ก็คือคุณสมบูรณ์คงดีอายุห้าสิบสี่ปี
และคุณป้าละเอียดคงดีอายุห้าสิบสองปีนะครับ
ท่านเป็นสามีภรรยากัน

ก็ไปแจ้งลงบันทึกประจำวัน
ไว้เป็นหลักฐานที่สพเมืองบุรีลำ
แล้วก็รอยยิ้มของเขาแล้วก็เพื่อนบ้าน
ทุกคนมาร่วมแสดงความยินดีเลยนะครับ

คุณป้าละเอียดบอกว่าดีใจที่สุดในชีวิต

คือป่วยเป็นโรคไตระยะที่สี่
ครอบครัวไม่มีเงินรักษา
กำลังประกาศขายที่นาแปดไร่
เพื่อหาเงินมารักษาเพราะว่าเป็นทางสุดท้าย
ที่ต้องทำและที่นาสำคัญนะ
เพราะตัวเองต้องทำนาตลอด
หาเงินได้อาชีพก็มาจากการเลี้ยงทำนานี่แหละครับ
สามีก็บอกสามีบอกประจำเลยนะบอกว่าอยากที่จะถูกหวยเหลือเกิน
จะได้เอาเงินมาใช้ในการรักษา

คิดว่าความฝันของคนจนเป็นจริงแล้ว

เงินที่ได้มาทั้งหมดสิบสองล้าน
ตั้งใจจะบริจาคให้โรงพยาบาลบุรีรำหนึ่งล้านบาท

ที่ดูแลรักษาภรรยามาโดยตลอด

คุณสำลีแก้วประเสริฐชาวตำบลสายตะกูอำเภอบ้านกรวด
ก็ถูกรางวัลที่หนึ่งได้รับเงินหกล้านบาทด้วย

มีคนโชคดีสองคนนะครับสองครอบครัว
แต่ว่าตอนนี้เราฟังครอบครัวของคุณลุงสมบูรณ์กันหน่อย

ผม ผมบริจาคโรงพยาบาลบุรีรัมย์หนึ่งล้านบาท
คือใจใจเราจะบริจาคให้โรงพยาบาล

ก็คือเราอยาก เอาไปบริจาค ยังถ้าได้เงินผมก็เอาไป

เพื่อนบ้านบอกว่าดีใจมากกับครอบครัวนี้มาก
เพราะว่าเห็นว่าตัวผู้หญิงคุณป้า

ลูกสาวก็ต้องลาออกจากงานเพื่อมาดูแลแม่
เตรียมจะขายที่นาเพื่อนำเงินไปรักษาตัว
ที่ผ่านมาก็ทำนาตรากตรำทำงานหนักมานาน

เป็นฝันของคนจนซะทีนะครับ
ที่นี่อย่างที่บอกไปก็มีอีกท่านที่ถูกนะ

ชาวอำเภอบ้านกรวดด้วยถูกไปอีก หก ล้านบาทที่บุรีรัมย์นะครับ

เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งจังหวัดที่นี่โชคดีเหมือนกันค่ะ

ไปดูกันนางสาวชุติวันบุญสุวรรณอายุ ยี่สิบแปด ปีนะคะ
คนนี้แหละเป็นชาวอำเภอบ้านฉางที่จังหวัดระยอง
อาชีพขายกล้วยทอดแล้วก็ขายลอตเตอรี่ด้วยนะ
เดินทางไปลงบันทึกประจำวันว่าเขาถูกรางวัลที่หนึ่ง

แต่คนนี้สาเหตุที่ซื้อลอตเตอรี่งวดนี้

น่าสนใจเมื่อวานนี้เราก็ไปเหมือนกัน
แต่ว่าไม่ได้ไปที่ถิ่นของเขา
ก็คือเดินทางไปที่คำชโนธไปขอพรปู่ศรีสุโธ
พ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมา

หมอดูก็ทักว่าจะถูกรางวัลใหญ่
ทีนี้พอกลับบ้านไปเจอสุนัขกำลังผสมพันธุ์กัน

ก็เลยจดจำเลขทะเบียนรถเอาไว้
ทีนี้พอไปถึงเวลารับลอตเตอรี่โคต้าที่ได้รับประจำเนี่ย
เห็นเลขที่ตั้งใจเอาไว้ก็เลยซื้อ

ที่สำคัญลอตเตอรี่เขาก็ขายหมดแผงด้วย
ตั้งใจไว้เดี๋ยวจะเอาเงินไปใช้หนี้ทำบุญ

เพราะว่ามีคนถูกรางวัลข้างเคียงด้วยเหมือนกัน
อยากไปซื้อจังเลยระยองใช่ไหม อยากไปซื้อ
เดี๋ยวงวดหน้าผมไปหา สุนัข สุนัขคู่ไหน
ถ้าเห็นนี่แอบดูตัวเลขตีเลขเอานะ
สุนัขคู่ไหนจะไปทำอะไรหน้ารถใคร
หมายเลขทะเบียนอะไรเดี๋ยวจะขอไปจดบ้างนะฮะ
จากระยองค่ะยังไม่หมดนะคะไปดูอีกที่หนึ่ง
ก็คือที่สุราธานีเป็นรอปภถูกหนึ่งใบหกล้านบาทนะคะ
นายสันติมีศีลอายุ สามสิบเจ็ด ปี
เป็นรอปภสำนักงานการยางแห่งประเทศไทยสุราธานี
เขาก็โชว์ให้ดูเลยสลากินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลที่๑
ครับแถมเขาไปลงบันทึกประจำวันเอาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ

นายสันติบอกว่าก่อนที่จะซื้อสลากเนี่ยนะ
คิดอยู่นานเลยเอ๊ะจะซื้อเลขอะไรดีมัน
มันเป็นสิ่งที่ทุกคนคิด ว่าเอ๊ะงวดนี้ฉันจะฉันจะเสี่ยงกับเลขไหนดี อะฮะ
ซึ่งเขาก็เลยเอาเงินที่เป็นเงินขวัญถุงในกระเป๋า
หยิบขึ้นมาเป็นธนบัตรใบละ หนึ่งพัน บาท
มีเลขเก้าอยู่สี่ตัวในธนบัตรนะ
เขาก็เลือกดูว่าจะเอาเลขในธนบัตรเลขไหนมาซื้อเลขสลาก
ปรากฏว่าเลือกเลขท้าย เก้าหก มาค่ะ
ก็เซ็นชื่อเอาไว้เป็นหลักฐานป้องกันมิจฉาชีพ
นายสันติและครอบครัวบอกว่าพอรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งนะ

แล้วก็บอกว่าทีแรกกังวลใจค่ะ

พอถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วมันก็ไม่ได้ใช้เงิน
ทีนี้เขาจะทำยังไงก็เลยพยายามป้องกันไว้
สุดท้ายก็ได้รับโชคอย่างที่เห็นแล้วก็สบายใจด้วยนะคะ
คุณผู้ชมส่งเข้ามาเยอะเลยมีถูกรางวัลอะไรนะ
เลขท้าย สาม ตัว เก้าสามแปด คุณผู้ชมส่งมาเมื่อกี้
แล้วก็นี่เขาเขียนไว้นี่แบบนี้ต้องเขียนไว้อย่างนี้แหละฮะ
เขียนชื่อไว้สลักหลังไว้เบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ
แล้วก็คุณพี่เขาบอกว่าเขาก็ยังคงจะ
ยึดอาชีพรอปภเหมือนเดิมนะครับ
ตัวเองเนี่ยมีภรรยาอยู่แต่ยังไม่มีลูกก็จะสร้างอนาคตด้วยกันนะ ยินดีด้วยกับทุกคน ผมถูกครับ ถูกกินครับ เราเป็นกลุ่ม
คนเดียวกันครับ เป็นคนกลุ่มใหญ่อันนี้ไม่ต้องห่วงมีพวกเยอะค่ะ เออไม่ต้องห่วงนะครับ
ก็เป็นความหวังเดียวของคนทั้งประเทศนะ
พอถูกขึ้นมาก็ลืมตาอ้าปากได้
ก็หวังที่จะถูกหวยกันไปนะคะ